พรรคฝ่ายค้านมีมติจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ
ขณะที่พักแก่นำรัฐบาลอย่างพักพลังประชารัฐ จะแก้เกมในครั้งนี้อย่างไร
ติดตามในจอบประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เจ็ดพักฝ่ายค้านมีมติเอกฉันยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลภายในหกธันวาคมนี้
แต่ยังไม่สรุปว่าจะอภิปรายเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะ
นายสุธินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านเชื่อว่าจะเซอร์ไพรส์รัฐบาลอย่างแน่นอน
เพราะบางเรื่องเหนือความคาดหมายพร้อมยืนยัน
ฝ่ายค้านไม่มีเจตนาล้มรัฐบาลแต่หากจำเป็นหรือรัฐบาลจำนวนต่อหลักฐานที่มีความชัดเจน
ก็อาจจะล้มโดยตัวของรัฐบาลเอง
และเชื่อว่าหลักฐานที่ฝ่ายค้านมีจะโน้มน้าวให้ฝ่ายรัฐบาลที่มีใจเป็นธรรม
ยกมือให้ฝ่ายค้านได้ไม่น้อย
ด้านสสกมพักพลังประชารัฐสิบสองคน
ร่วมลงชื่อเสนอให้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
พิจารณาเลื่อนยติการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาศึกษาปัญหาการบังคับใช้ข้อบรรยัติกรุงเทพมหานคร
กรณีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพย์สิน
ที่ประชาชนทั่วไปใช้สอยร่วมกันในพื้นที่ส่วนบุคคล
ที่ยื่นไปแล้วตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมา

เนื่องจากประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไฟฟ้าส่องสว่าง
ลอกท่อระบายน้ำป้องกันปัญหาน้ำท่วมขัง
การปรับปรุงถนนที่ชำรุดสุดโทรม
ที่ไม่สามารถเข้าดำเนินการได้
พักประชาธิปัตย์มีมติเสนอชื่อนายอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัน
เพื่อศึกษาแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เพราะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีและผ่านการใช้รัฐธรรมนูลมาหลายฉบับ
โดยมอบหมายให้นายชินวรบุญเกียรติ
พูดคุยกับวิบรัฐบาลและพักการเมือง
เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูลจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทุกฝ่าย
ที่ประชุมสอสอได้มีมติพร้อมสนับสนุน
นายอภิษฎเวชาชีวะเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดดังกล่าว
ให้เหตุผลอะไรบ้างคะ
ด้วย สถานะที่ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แล้วก็ท่านก็เกี่ยวข้องกับรัฐมนูลมาหลายฉบับ
ที่ประชุมก็เลยมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง
และก็จะเป็นบุคคลที่สามารถไปทำหน้าที่นี้ได้นะครับ
ขณะที่ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
กล่าวปราธกฐาพิเศษในหัวข้อความหวังสภาผู้แทนราษฎร
ภายใต้รัฐธรรมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องในวันธรรมศาสตร์สามัคคีตอนหนึ่งว่า
แนวทางปฏิบัติที่ยึดกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญ
ต้องทำให้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายที่เท่าเทียมกัน
โดยย้ำว่าความเหลื่อมล้ำทางกฎหมายสามารถแก้ไขได้
คนทำผิดต้องได้รับการลงโทษไม่ใช่วิ่งเต้นได้
ฝ่ายนิติบัญญัติในฐานะผู้ออกกฎหมายต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎหมาย
พร้อมเห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอรัปชัน
ตามที่ผู้ร่างต้องการได้หากผู้ปฏิบัติไม่ทำตาม
โดยยอมรับว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ไม่รับรัฐธรรมนุนฉบับนี้
ดังนั้นหากมีประเด็นที่ควรแก้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำ
ขณะที่พรรคพลังประชารัฐแม้จะยังไม่ได้ข้อสรุปตัวบุคคลที่จะจัดสรรมาดำรงตำแหน่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญ
ศึกษาหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูลแต่เบื้องต้นทางพักคาดจะได้สัดส่วน แปดถึงเก้า คน
ขณะนี้ได้ทาบทามบุคคลภายนอกเข้าร่วมด้วยประมาณ สี่ถึงห้า คน
ส่วนสสในพักจะใช้คนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองและมีความอาวุโสเช่นนายวิรัตรัตนเศรษฐ์นายวิเชียรชวลิตและนายวิรกรคำประกอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน